มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของหนุ่มมาสเข้มอย่างพี่แบงค
ว่าพี่แบงค์ปีรตินั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้หัวใจเขาสีชมพูเวอร์วังอลังการเหลือเกินตามอิจฉากันแทบไม่ทันแล้วนะคะสำหรับความรักที่สุกงอมกับ โอซาแวงนั่นเองนะคะหวานจนชนิดที่ว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะกำลังจะแต่งงานหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเนี่ยดีๆเนี่ยเออค่ะ ค่ะ

แบงค์เขาบอกว่าอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
บอกจะเลิกเล่านะฮะเลิกบุหรี่ด้วย

อะงานนี้หลายคนพุ่งเป้าไปเลยว่า

จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังพี่แบงค์เขาเคลียร์หน่อยค่ะ
เราคิดว่าวันนี้เราอายุเราควรจะเป็นสักวันหนึ่ง

ว่าเราก็เตรียมพร้อมที่เป็นพ่อที่ดีของลูกได้นะ
ไม่ใช่รอให้มีลูกก่อนแล้วค่อยมาเลิก

เราพูดแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ส่งข้อความไปว่าเออจะ
จะเป็นพ่อคนตอนนี้หรือแต่งงานไม่

มันยังไม่ได้นานขนาดที่จะต้องคิดเรื่องจริงจังขนาดนั้น

เราเราเด็กเราเราเป็นเด็กอายุสามสิบกว่า

ถ้ามันไม่ work เราก็แยกกันดีกว่า เอาว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก็เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเลยนะคะ นั่นแหละค่ะแหมยินดีด้วยนะคะ ความหวานเนี่ยก็เช็คได้